ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่เป็นของลุงพลแห่งบ้านกอกหน่อย
ยังไงแล้วตอนนี้เห็นบอกว่าอ่วมอยู่เหมือนกัน
ลุงพลและวังพญานาคนะฮะคือคดีน้องชมพู่เนี่ย

ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครจะบอกว่าอย่างนี้
แต่ลุงพลเนี่ยเขาโดนไปหลายข้อหาหลายข้อหาคือเรื่องของทำร้ายนักข่าวค่ะ
ครอบครองไม้ห่วงห้าม บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนอันนี้ล่าสุดนะฮะ ใช่ค่ะ
วังพญานาคเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามีภาพมุมสูงอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห
เขาเรียกว่าวังพญานาคก็เอาตามปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ปทศ.
ที่เข้าไปวันนั้นด้วยนะฮะตรงนี้เจ้าหน้าที่ปักป้ายไว้แล้วนะครับค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ห้ามเข้าไปนะฮะเป็นพื้นที่อยู่ในคดีแล้วนะครับ
แต่วันนี้มันมีเรื่องเพิ่มเติมนะฮะเอาเดี๋ยวตัดภาพนะครับ
ไปดูที่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบกปทศ.
วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เป็นคนไปร้องปทศไว้นี่แหละเรื่องการบุกลุกพื้นที่ป่าสงวน
ไปสร้างพญานาคของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
วันนี้มาอีก วันนี้ไปอีกไปร้องข้อหาร่วมกันฟอกเงินเลยนะฮะ
วันนี้ข้อหาใหญ่นะ ขอให้อายัดบัญชีทุกอย่างของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล
แล้วก็ผู้ที่ร่วมขบวนการเอาไว้นะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ไปร้องทุกข์กล่าวโทษให้ตำรวจพรศดำเนินคดีกับการฟอกเงินกับนายชัยพลวิภานะฮะ
กรณีบุกรุกป่าสงวนก่อสร้างวังพญานาค ให้อายัดบัญชีของนายชัยพล
เนื่องจากถือว่ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติป่าสงวนถือเป็นหนึ่งในมูลฐานของการฟอกเงิน
อัจฉริยะบอกว่าตัวเขามีข้อมูลเส้นทางทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายถ่ายเทเงิน
ในอีกหลายบัญชีของนายชัยพล เป็นบัญชีที่ผิดปกติในการทำธุรกรรมทางการเงิน
โดยเป็นเส้นทางบัญชีจากจังหวัดมุกดาหารไปจังหวัดสกลนคร นี่นะฮะ ค่ะ
นายอัจฉริยะบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับพระพล แห่งวัดดานพระอินทร์ด้วยพระพลที่ลุงพลเขาเรียกพระอาจารย์พลเนี่ย

เป็นชื่อเหมือนกันเป็นพระที่ลุงพลเขาเคารพนับถือ
ก็เป็นคนที่ให้คำแนะนำหลายอย่างใช่ไหมคะ
เนี่ยฮะพระพลเนี่ยตามข่าวเนี่ยว่ากันว่าเป็นคนบอกกับลุงพลว่าเออเป็นลูกหลานพญานาคนะ
ที่บอกว่าแม่ตะเคียนสิงลุงพลอะไรสักอย่างไหม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เรามีสัมภาษณ์เดี๋ยวท่านรอฟังนะ

อัจฉริยะบอกว่า พระพลนี่แหละเป็นผู้สนับสนุนให้
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลก่อสร้างพญานาค
เนื่องจากพระพล มีพฤติกรรมในการจัดหาช่างไปควบคุมการก่อสร้าง
จึงเข้าข่ายสนับสนุนให้นายชัยพลเนี่ยบุกลุกป่าสงวนด้วย

ใช่ วันนี้เราเจอเราก็ถามเอ้าพี่แล้ว ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่อะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีความคืบหน้ามีความชัดเจน
ภายในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ นายอัจฉริยะยืนยันว่า
ยังไงขอให้คอยคอยให้ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
เพื่อให้คนทำผิดเนี่ยไม่มีโอกาสได้ต่อสู้คดี
เรื่องของนายพลเนี่ยคือ มันเป็นมูลฐานความผิดนะครับ
เนื่องจากว่าพรบป่าสงวนเนี่ยสองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงิน นะครับ
แล้วก็ได้มีการ รับเงินบริจาคมา
ก็จะติด มีความผิดฐาน
ฟอกเงินด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเงินของใครโอนมาบ้าง
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการ ตั้งพุทธภานิษฐ์หรือไม่

พอทราบไหมว่าบัญชีของเขานี่มียอดอยู่ประมาณสักเท่า
คือตอนนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดแต่ว่ามีเงินสดเนี่ย
ที่รับจากมือนะครับแฟนคลับที่มามอบให้ก็หลายล้านอยู่
แล้วก็มีบัญชีล้านสามแล้วก็มีบัญชีแปดแสนกว่านะครับ
แล้วมีบัญชีทกศของเมียเขาอีกอะไรอย่างนี้
ที่เขาปกปิดพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ
การสร้างพญานาคเนี่ยเขาบอกใช้ใช้งบประมาณหกแสน
ถมดินสองแสนห้าถูกไหมครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็บอกว่า
ตัวเลขอยู่ประมาณล้านหกซึ่งมันเกินจากวงเงินที่มี
แล้วเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถใช่ไหมครับ
แล้วบ้านนั้นจริงไหมที่ว่ามีคนบอกว่ามาทำให้ฟรีอะไรอย่างนี้
มันมันดูมันแปลกพระพลเนี่ยก็คือเป็นผู้สนับสนุน
ในการจัดหาช่างนะครับมาสร้างพญานาคนะครับ
แล้วก็มาอยู่ใน อ่าตอนที่มีการ อ่า
บอกได้เลยว่าแกยอมรับว่าแกเป็นคนที่มาควบคุมการก่อสร้าง
แล้วก็จัดหาช่างมาให้นายชัยพลวิพากับพวกอันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมกัน
คือตามข้อมูลของนายอัจฉริยะเนี่ยนายอัจฉริยะมองว่า
ตัวลุงพลเองไม่สามารถทำได้คนเดียวหรอกอืมอ่า
ในการสร้างพญานาคสร้างสาราที่เป็นศาลเจ้าแม่ตะ
มองว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง มีคนเข้ามากำกับ
ช่วยเหลือสนับสนุน มีคนเข้ามากำกับ
มาสั่งการให้นายชัยพลวิพาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
เพื่อให้สุดท้ายปลายทางเนี่ยลักษณะจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย
เป็นเหมือนกับพื้นที่พุทธภานิษฐ์

แล้วเขามองว่าตัวของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเนี่ย

ยักย้ายถ่ายเทถ่ายโอนต่างนานาเนี่ย

ค่ะทีนี้แน่นอนเราต้องไปคุยกับพระอาจารย์พลหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าถูกฟ้องถูกแจ้งความนะดำเนินคดีร่วมเลย
ในฐานะฟอกเงินกับลุงพลใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงขั้นแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะฮะ
เพียงแต่ว่านายอาชิระไปบอกว่าเป็นผู้ร่วมสนับสนุน

ท่านชี้แจงละเอียดยิบให้ข้อมูลเต็มแน่นมาก
คุณผู้ชมไล่ทีละประเด็นเลยก็แล้วกันนะคะ
พระครูวินัยทรอนุชาอธิปัญโยหรือพระอาจารย์พล
เจ้าอาวาสวัดดามพระอินทร์ในตะบนร่มกล้าวจังหวัดมุกดาหารบอกเลยนะคะว่า
ประเด็นที่โดนนายอัจฉริยะมายื่นร้องทุกข์กล่าวโทษ
ว่าฟอกเงินบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติต่างนานาในเรื่องการสร้างวังพญานาค
พระอาจารย์พลพูดเลยบอกว่าที่นายอัจฉริยะฟ้องในเรื่องนี้เนี่ย

ก่อนหน้านี้พระอาจารย์พลบอกเคยเตือนลุงพลแล้ว

ให้ไปถอนฟ้องคดีหมินประมาทที่ไปฟ้องกับบุคคลคนนึงเอาไว้

คดีความต่างมันก็เลยโหมกลับเข้ามาหาลุงพลแทน
อืม
รู้ว่าลุงได้ไปมีโอกาสได้ไปฟ้องคนคนหนึ่งไว้ในเรื่องของหมินประมาท
เพราะตอนนั้นก็ เห็นลุงเล่าให้ฟัง
อาจารย์เลยบอกว่าลุงถ้าลุงสร้างบารมีเนี่ย
ลุงจะสร้างของใหญ่สร้างบารมีให้ลุงไปถอนฟ้องซะ

พระอาจารย์คิดว่าเขาคงเขาคงแค้นอะนะ
ประมาณว่าเหมือนอยากเอาคืน
คือแค่หมินประมาทเนี่ยเขาไม่ได้กลัวหรอก
แต่ว่าถ้าเขาแก้คืนเขาจะเอาลุงให้หนักเลย
แต่ถ้าถามว่าทางคดีเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย
ใช่ถ้าจำได้ตอนนั้นที่นายอัจฉริยะออกมาไลฟ์ในประเด็นเรื่องคดีน้องชมพู่

อันนี้คือประเด็นแรกนะที่ว่าทำไมนายอัจฉริยะถึงตั้งใจโอ้โหเหมือนกับจับจ้องจะเล่นงานลุงพล

ในมุมมองของเขานะ ในมุมมองพระอาจารย์พล
ต่อไปมาดูประเด็นถัดไปประเด็นเรื่องที่ฟ้องว่าอาตมาอยู่เบื้องหลังการฟอกเงิน
และไปร่วมกับลุงพลบุกลุกป่าสงวนแห่งชาติ
พระอาจารย์พลบอกโอ้โหเซโนเลยอาตมาไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่ได้สั่งการ
ไม่ได้อยู่เบื้องหลังเรื่องเงินบริจาคอะไรใดทั้งสิ้น

อัตมาไม่เคยเห็นหรือสัมผัสเงินแม้แต่บาทเดียวซะด้วยซ้ำ

ลุงพลแกเป็นคนดื้อรั้นไม่ฟังใคร
อย่างเรื่องการสร้างสาราวัดภูหลวงที่เกิดปัญหา
อาตมาแนะนำแล้วนะว่าให้เบิกเงินจากบัญชีที่เปิดรับบริจาค
แล้วก็เอาไปถวายประธานที่พักสงฆ์วัดภูหลวง
ลุงพลก็ไม่ทำตามที่อัตมาแนะนำ
เท่านั้นไม่พอยังไปเปิดบัญชีรับบริจาคเงินสร้างพญานาคอีก
แล้วทีนี้ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากพระอาจารย์พลบอกไว้ค่ะ ครับ
ก็เพราะว่ามันมียูทูบเบอร์บางคนน่ะรับโอนเงินจาก เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของลุงพลแล้วไม่ยอมมอบเงินให้
หรือบางคนมีการหักเงินบางส่วนเอาไว้
ลุงพลก็เลยมีเงินไม่พอต้องเปิดบัญชีรับบริจาคตัดปัญหา

และพระอาจารย์พลยังบอกด้วยนะว่าอาตมาไม่เห็นด้วยเลยนะแนะนำให้ปิดบัญชีไปแล้ว
จนกระทั่งหมอปลากับภรรยาเนี่ยต้องพาลุงพลไปอายัดบัญชีไว้ก่อน
แล้วแบบนี้อัตมาขอถามหน่อยสิว่าอัตมาจะไปเข้าข่ายร่วมฟอกเงินได้ยังไงเหรอ
ลุงก็เห็นคนแต่ละคนเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยโอนเงินเข้ามาผ่านทางยูทูบเบอร์
ซึ่งพอผ่านทางยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์บางคนก็เอาเงินให้ลุง

ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยโทรมาถามลุงว่าได้รับเงินแล้วหรือยัง
พอโทรมาถามว่าได้รับเงินแล้วหรือยังลุงก็ต้องได้ถามหาแล้วคราวนี้
แสดงว่ามันมียูทูบเบอร์บางคนที่ยังกักเงินไว้อยู่

ใช่ ใช่อะไรประมาณนั้น
มันเลยทำให้ลุงเนี่ยเป็นห่วงเงินของเอฟซี
จึงทำให้ลุงไปเปิดรับบริจาค
ช่วงนั้นอาจารย์ยังยังบอกลุงเลยว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดรับบริจาคนะ
อะไรยังไงก็ให้รอให้รอดูให้ดี
เพราะว่าเราเปิดไปแล้วบัญชีนึง
ก็คือบัญชีวัดภูหลวง
อันนี้คือชี้แจงประเด็นเรื่องของร่วมกันฟอกเงินแล้วก็บุกรุกพื้นที่ป่าสงวน

ถ้าบัญชีที่ลุงพลเปิดเพื่อรับบริจาคสร้างศาลาของสำนักสงฆ์ภูหลวงเนี่ย ได้ไปแปดแสนกว่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนบัญชีเนี่ยฮะสร้างพญานาคตรงเนี้ยได้เป็นล้านสาม อืม
ซึ่งตรงนี้ลุงพลเขาบอกว่าใช้ไปสักหกแสนกว่า

เพราะว่าเป็นคดีแล้วเจ้าหน้าที่เลยอายัดบัญชีไว้แล้ว
ใช่ค่ะ ครับ ขอชี้แจงอีกประเด็นนะคะสำหรับพระอาจารย์พล

โยงว่าอัตมาเนี่ยอยู่เบื้องหลังการตายของน้องชมพู่อีก
ว่าไปเป็นกุญสือจอมขมังเวทเอาชีวิตน้องไปตัดเหล็กไหลอะไรต่างนานา

อาตมาเนี่ยเพิ่งรู้จักลุงพลหลังจากที่น้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วสองเดือน

คือคุณอัจฉริยะเนี่ยเคยให้ข้อมูลประมาณว่า

บอกว่าเหตุการณ์เสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
เนื่องจากมีจอมขมังเวทคนนึงเนี่ย
ร่วมมือกับใครก็ไม่รู้
ที่ต้องการหาเด็กที่ยังมีความบริสุทธิ์
เด็กแค่สามขวบแล้วมีลักษณะพิเศษอะไรประมาณอย่างนี้

ว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องการเอาเด็กคนนี้

แล้วก็มีคนเนี่ยมาพาชมพู่ไป อ่าแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ชมพู่ก็เสียชีวิต แล้วก็อาจจะเอาศพขึ้นไปทิ้งบนภูเหล็กไฟเพื่ออำพลางคดีอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ก็เลยบอกว่าเนี่ยมีจอมขมังเวทร่วมมือกับใครบางคนในการพาชมพู่ไป
เพื่อทำพิธีตัดเหล็กไหลแต่พระอาจารย์พลเขาเขาก็เลยชี้แจงตรงนี้ใช่ไหม
ก็เลยชี้แจงว่าก็เขาเพิ่งรู้จักลุงพลได้หลังจากที่น้องชมพู่เสียชีวิตไปสองเดือนเพราะฉะนั้น
เขาจะไปบงการได้อย่างไร อ่า คือได้ยังไง
ถ้ามาบอกว่าอาจารย์เป็นกุญสือในเรื่องของการฆ่าชีวิตน้องเนี่ย
อาจารย์ถึงบอกว่าน้องเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พบศพวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อาจารย์รู้จักลุงพลวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งหลังจากที่น้องตายแล้วสองเดือนสองเดือนใช่นะรู้จักกันภายหลัง
ใช่ก็รู้จักทีหลังรู้จักจากข่าวนี่แหละนะรู้จักจากข่าว
แต่ก่อนที่จะรู้จักเนี่ยมันฝันก่อนไงฝันฝันเหมือนเห็นหน้าผู้ชายคนนี้อยู่ที่ที่
พญานาคสององค์นี้นะอันนั้นคือฝันนะก็เลยให้ลูกศิษย์นี่โทรไปหา
แต่ว่าคุณอาชิริยะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย
เขาเอ่ยชื่อแต่จอมขมังเวทอะไรเขาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
แต่ว่าพระพลนี้เขาอาจจะเหมือนเผื่อใครจะคิดว่าเป็นพระพล
ไหนก็ไหนมีโอกาสได้ชี้แจงก็ชี้มันทุกประเด็นไปเลยละกัน
ว่าเขามาเจอลุงพลหลังชมพู่เสียชีวิตแล้วประมาณอย่างนั้น
ทุกผู้ชมครับกรณีที่ป่าไม้ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีสามข้อหานะฮะ
บุกรุกป่าสงวนแพ่วถางครอบครองพื้นที่ป่าสงวนโดยผิดกฎหมายกับนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล
ที่ไปสร้างพญานาคตรงนี้เนี่ยตอนนี้ก็เอาป้ายไปปักแล้วนะฮะ
เป็นพื้นที่ห่วงห้ามไปแล้วนะครับแล้วก็อายัดบัญชีสร้างวังพญานาคของลุงพลไปแล้ว
เรื่องคดีตรงนี้นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปถามนายพรพิรมอุระแสง
อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารเกี่ยวกับประเด็นข้อสงสัยว่า
จะต้องทำอย่างไรต่อไปกับรูปปั้นพญานาคนี้ เอานั่นน่ะสิ
อ่าบางคนบอกอะทุบเลยบางคนบอกโอ้โหทุบก็เสียดาย
หลายคนบอกว่าจริงมันก็ดูสวยอยู่นะ แต่พอ
นึกถึงผู้ก่อสร้างขึ้นมาก็อยากจะกราบไหว้หรือไม่ไหว้อะไรยังไง
ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ข้อร้องเรียนเรื่องที่ดินลุงพลอีกล่ะเออจะกระทบกับชาวบ้านกกอก
หมู่บ้านใกล้เคียงไหมวันนั้นลุงพลไปโรงพักบอกอ่า
ถ้าผมผิดชาวบ้านก็ผิดก็พื้นที่ป่าสงวนทั้งหมดอะ ก็จริงก็
ไหมฮะแต่ว่าในมุมของการให้พื้นที่ใช้
เขาบอกเขาใช้เพื่ออยู่อาศัยและทำเกษตรกรรมอันนี้เขาอนุญาต
คือมันเป็นประเด็นเรื่องที่ว่าใช้พื้นที่ผิดประเภทอ่า
มาให้ทีมข่าวของเราดูนะฮะ ที่คุณวิมลวันธรรมภักดีไปคุยด้วย
พร้อมกับบอกว่าปัจจุบันการใช้พื้นที่ต่างของ
ชาวบ้านกกอกนี่ฮะภาพถ่ายทางดาวเทียม
ท่านบอกว่าไม่สามารถโกหกได้ ค่ะ
คือหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนได้จากภาพถ่ายทางดาวเทียม
หลักฐานชัดเจนว่าพื้นที่ของลุงพลที่สร้างวังพญานาค
มีการลุกป่าเพิ่มเติมจากที่แจ้งไว้กับกรมป่าไม้

ตอนที่แจ้งเมื่อปีห้าแปดอนุญาตให้ใช้ที่อยู่อาศัยทำกิน
ใครมีเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วไปเพิ่มไปงอกไปทำลายไปบุกลุกอะไรยังไงเนี่ยมันดูได้หมด
เพราะฉะนั้นชาวบ้านทุกคนไม่ต้องกังวล
หากใครไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขที่ให้ถือครองที่ดินเพื่อทำกินและอยู่อาศัยเนี่ย
ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะจะผิดถูกดำเนินคดี
ส่วนที่ดินของลุงพลจากการตรวจสอบตามเอกสารถือครองเพื่อทำกินและที่อยู่อาศัยในเขตป่าสงวนหรือทปสี่ พบว่าเป็นชื่อของนายประดิษฐ์
ยังไม่มีการเปลี่ยนมือไม่มีการเปลี่ยนชื่อนะฮะ
ซึ่งผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารบอกว่ามันขัดแย้งกับที่ลุงพลอ้างว่า
ซื้อมาในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแต่ภายหลังบอกว่า
ได้รับมอบที่จากครูประดิษฐ์ด้วยความเมตตา
แต่ยืนยันว่าที่ดินดังกล่าวไม่สามารถเปลี่ยนผู้ถือครองได้ ถ้าจะเปลี่ยนได้คือผู้ถือครองเขาต้องให้แก่ทายาทโดยธรรมเท่านั้น พื้นที่สร้างรูปปั้นพญานาคหากยึดตามภาพถ่ายดาวเทียม
และข้อมูลจากการสำรวจเมื่อปีห้าแปดพบว่าพื้นที่นี้เกิดขึ้นมาภายหลังการสำรวจ
จึงเข้าข่ายลุกป่าสงวนอย่างชัดเจนเพราะคำว่าป่าสงวน
ไม่ใช่เพียงการตัดต้นไม้แพ่วถาง แต่ยังหมายถึงการถมที่เพื่อใช้ประโยชน์ด้วย
หลังจากที่ป่าไม้นำป้ายปักยึดทรัพย์ไปปัก
เพื่อประกาศให้ผู้ครอบครองอยู่อาศัยได้ทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกยึด
ห้ามเข้าไปก่อสร้างไปยุ่งเกี่ยวเพิ่มเติมขั้นตอนนี้
หากลุงพลมีหลักฐานเอกสารการถือครองนะครับสามารถไปโต้แย้งสิทธิ์ได้
เพราะในทางกฎหมายตอนนี้ถือว่ายังเป็นเพียงการกล่าวหาการแช่งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหา
สุดท้ายเนี่ยมันต้องไปจบที่ศาลว่าจะมีคำสั่งอย่างไรศาลจะให้รื้อถอนหรือมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เองก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารบอกกับเรานะครับ
โดยย้ำว่าการเข้าตรวจสอบพื้นที่สร้างพญานาคของลุงพลไม่ใช่การกลั่นแกล้งไม่ใช่การเลือกปฏิบัติ
เพราะหน่วยงานป่าไม้ไม่เคยรู้จักกับลุงพลเป็นการส่วนตัวนะแต่เรื่องนี้มีคนมาร้องเรียน
หากไม่ดำเนินคดีก็จะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาครับ โอกาสที่จะยังเป็นลานพญานาคก็อาจจะเป็นได้ หรือโอกาสที่อาจจะถูกลุกทือลุกทิ้งรื้อทิ้งเลยเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันอยู่ที่คำสั่งของศาล ใช่ครับ ทาง หน่วยงานป่าไม้ไม่เคยรู้จักกับลุงพลมาก่อนครับ
ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีความมักคุ้นกันส่วนตัวถามว่าจะไปรังแก ท่านทำไม
ผมไม่ได้เคยคิดรังแก่ใครนะ ยึดหลักข้อกฎหมาย
แต่ในประเด็นกรณีของลุงพล มันมีคนร้องเรียนที่เขาส่งเอกสารหลักฐานให้ผมครบชุดทั้งหมดเลยครับ
ผมไม่ต้องหาเลยครับแทบไม่ต้องหาไม่ต้องค้นหาข้อมูลเลยครับ
แค่ผมตรวจสอบว่ามีการสำรวจถือครองมีการทำกินอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเปล่า
แค่นี้มันก็เพียงพอกับการดำเนินคดีได้แล้วครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ

ท่านผู้ชมครับถ้าดูคดีที่นายชัยพลวิพาตกเป็นผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีขณะนี้นะครับ
มีอยู่สามคดีนะฮะสามคดีนี้รวมเจ็ดข้อหานะครับ
ก็มีคดีเกี่ยวกับการครอบครองไม้ห่วงห้ามไม้มะค่าแต้นี่อันนี้คือหนึ่งข้อหา
คดีทำร้ายร่างกายนักข่าวน้องฟ้าช่องอมรินเนี่ย คดีนี้เขาแจ้งไว้สามข้อหา

นอกจากทำร้ายร่างกายก็มีพวกลักทรัพย์ ใหม่อะไรพวกนี้นะฮะ ลักทรัพย์
แล้วก็มีคดีล่าสุดก็คือการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนนะฮะ
ในการสร้างรูปปั้นพญานาคเนี่ยตรงนี้นะฮะ
นี่เป็นแยกเป็นอีกสามข้อหา บุกรุกแพ่วถางอะไรพวกนี้นะครับ ใช่ค่ะ
ล่าสุดนายอัจฉริยะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับปทศ.
ในข้อหาฟอกเงินกับนายชัยพลวิพากับพวกรวมอีกหนึ่งเรื่อง
แต่ตรงนี้เรื่องฟอกเงินต้องดูว่าเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบหลักฐานแล้วแจ้งข้อหาหรือไม่อย่างไรด้วยตรงนี้นะฮะ

สำหรับลุงพลไปดูที่หน้าบ้านลุงพลนี่ค่ะ

ผู้สื่อข่าวบอกว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยลุงพลกับป้าแตนยังเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน
ตามติดชีวิตลุงพลเหมือนปกติที่เราคุ้นตากันนะคะ
รู้แค่ว่าช่วงเช้าทั้งสองคน
เดินทางไปทำธุระที่เมืองสกลนคร ครับ
ตั้งข้อสังเกตกันนะคะว่าน่าจะเป็นธุรกรรมทางการเงิน
หลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ให้ตำรวจปทศดำเนินคดีกับลุงพลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินแล้วก็อายัดบัญชีธนาคารนะคะ
หรือไม่นะคะลุงพลก็อาจจะไปพบทนายความเพื่อหารือเรื่องพยานหลักฐานในการต่อสู้คดีรุกป่า

ไปเข้าทางหลังบ้านนะคะแล้วเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านเลย
จนกระทั่งสี่โมงห้าสิบนาทีนะคะ
ลุงพลกับป้าแตนพาลูกชายสองคน
บสื่อมวลชนออกทางหลังบ้าน
แต่ก็มีคนทันสังเกตเห็นสีหน้าแว๊บอะค่ะ

เห็นบอกว่าสีหน้าเรียบเฉยไม่ยิ้มแย้มเหมือนวันก่อนที่ผ่านมา
แล้วก็เห็นว่าขับรถมุ่งหน้าไปอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ในพื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้ตามเพิ่มเติมกันแล้วกันนะ